หล่นลงมาใส่หลังคาบ้าน

เจ้าหน้าที่ทางด้านดาราศาสตร์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตอนนี้มั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าน่าจะเป็นอุกาบาต
หล่นมาจากนอกโลกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ถ้าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่าต้องมีการเอาไปตรวจในห้องแล็บ
ซึ่งก็จะมีการนำชิ้นส่วนบางส่วนไปตรวจที่ห้องแล็บ
ที่มหาวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่
นายธีรยุทธ์ลอยลิฟต์เจ้าหน้าที่สารสนเทศ
ดาราศาสตร์ชำนาญการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
พร้อมเจ้าหน้าที่แล้วก็นายกีรติคำคงอยู่
นักดาราศาสตร์สมัครเล่นชาวพิศนุโลก
ก็ได้ลงพื้นที่เข้าพบกับนางบัวล้อม
แล้วก็นายกิติศักดิ์ชะโลมไพร
เป็นสองสามีภรรยาที่บ้านพักค่ะในตำบล
พลายชุมพลอำเภอเมืองพิศนุโลก
เพื่อตรวจสอบก้อนหินดังกล่าวว่าเป็นอุกาบาทหรือไม่
หลังจากที่ตกใส่หลังคาบ้านเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยคณะเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการมอบชิ้นส่วนอุกาบาทให้กับนางบัวล้อม
พร้อมกับของที่ระลึกจากสถาบันแล้วก็หนังสือคู่มืออุกาบาท
รวมถึงนำชิ้นส่วนอุกาบาทชนิดต่างมาให้ได้ชมด้วยนะคะ
พร้อมกับมีการอธิบายลักษณะอุกาบาตต่างให้ทราบว่าเป็นอย่างไร
ด้านนายธิรยุทธ์บอกว่าจากการตรวจสอบอุกาบาทก้อนดังกล่าว
ขณะนี้เบื้องต้นยืนยันได้กว่าร้อยละเก้าสิบห้าแล้วค่ะ
ว่าน่าจะเป็นอุกาบาทหินที่มีความสมบูรณ์มาก
แต่ถ้าจะให้ดียืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
ก็จะต้องมีการจำแนกแล้วก็สามารถจำแนกชนิดได้
ต้องมีการนำไปตรวจสอบที่ห้องแล็บ
โดยได้ขออนุญาตนางบัวล้อมนำชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ
ที่แตกกระจัดกระจายไปทั่วไปตรวจสอบลงไปฟังเสียงดูค่ะ

เนื้อในถ้าเราสังเกตตรงนี้มันจะมีเขาเรียกคอนรูนะฮะ
ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของอุกกาบาตนะครับ
ตอนนี้ยืนยันว่าเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออุกกาบาตนะครับ
เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เราเราไปทดสอบกันในห้องห้องแลบ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เองก็ได้มีการติดต่อห้องแล็บของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไว้แล้ว
เพื่อจะได้มีการตรวจสอบให้เสร็จสิ้น
แล้วก็นำชิ้นส่วนบางส่วนที่นำไปตรวจสอบเนี่ยกลับมาคืนนางบัวล้อมภายหลังด้วยค่ะ